เรื่องการทะเลาะวิวาทกันก็เป็นเรื่องที่
หน้าตำหนิตำหนินะเพราะว่าไปไปไปโทษหมอ
ว่าไม่รักษาให้รอดชีวิตอันนี้ก็เป็นเรื่องของอารมณ์นะครับ
แต่ว่า ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้
วันนี้ทางอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ซึ่งควบคุมโรงพยาบาลอยู่ก็จะไปดู
แต่ว่าเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องที่โรงพยาบาลทำผิด
ไม่ใช่เรื่อง การประกอบโรคศิลป์ที่ผิด
มันก็เป็นเรื่องที่ทางฝ่ายปกครองทางบ้านเมืองนะครับ
เจ้าที่ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีอย่างเฉียบขาด
อย่าให้ คนพวกนี้ไป ทำความเดือดร้อนให้กับ
ประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะยิ่งแพทย์นะครับ แต่มีการถึงขั้นทำร้ายคุณหมอเลย ก็
ก็มันมันมันก็เป็น มันไม่ใช่เรื่องของของ ทำร้ายคุณหมอ
ไม่ใช่มันเป็นเรื่องของ ไม่รู้จะพูดยังไง
การไม่พอใจผลการรักษาแล้วก็ไปลง
ต้องแจ้งความดำเนินคดีให้เฉียบขาด
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ต้องดำเนินคดีให้เฉียบขาด
เป็นเรื่องของความ หุนหันพลันแล่น

มันจะต้องมีมาตรการในการที่จะป้องกัน
โรงพยาบาลส่วนคือทุกที่มันก็มีมาตรการป้องกันอยู่แล้ว
แต่รปภกี่คนนะ
เรื่องนี้มันต้องเป็นเรื่องของจิตสำนึก
ใช่ไหมครับเรื่องจิตสำนึกไม่ใช่เรื่องเรื่องอารมณ์
เอาเรื่องอารมณ์มามามาบอกว่า
หมอรักษาคนไข้ต้องหายทุกคน
ถ้าไม่หายนี่ก็จะ ไปรุมทำร้ายหมอ
นี่มันถูกไหมล่ะมันมันไม่ถูกอยู่แล้วไง
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าทุกข์
ก็ต้องดำเนินดำเนินคดีให้เฉียบขาด

ก็ผมก็ไม่ ไม่ลด

โดยที่คนที่หาเรื่องก็
ไม่ใช่ไม่ได้มีหน้าที่อะไรเกี่ยวข้องด้วยเลย นะครับก็ตรงนี้ก็ต้องไปดำเนินคดีกันนะ
คือไม่ไม่รู้จะถามผมทำไมตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นเรื่องของเจ้าทุกข์กับ
ผู้ที่ ผู้ที่ทำร้าย
ใช่ค่ะ ปลอม เสียง ค่ะ แล้วแล้วมาแล้วมารับพ่อเขาใช้จนพ่อเขาเสียชีวิตอะค่ะ อันนี้จะจะไปตรวจสอบหรือไปอะไรไงไหม คะโอ้ เหรอ ก็ต้องตรวจสอบต้องตรวจสอบ นะครับต้องตรวจสอบพอดี เมื่อวาน

เรื่องนี้เนี่ยคือก็จะย้ำใช่ไหมคะเพราะว่าชีวิต ประชาชนมันก็ฝากไว้ที่หนึ่งหกหกเก้า โอ้ต้องย้ำเลยฮะถ้ามันเป็นจริง แต่อันนี้

ไปที่ เอ่อชม
หนึ่งหกหกเก้า